คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เรื่องของการถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง
สำคัญมากนะสำหรับบ่าวสาวที่กำลังจะแต่งงาน ถูกต้อง

ไม่ง่ายเหมือนกันในการที่จะได้รูปสวยออกมา

ขนาดไหนดูภาพพร้อมกันเลยค่ะ
ยิ้มอะไรเออยิ้มให้ความสุขใช่ป่ะย่อต่ำกว่านี้ได้ไหมคะเจ้าสาวย่อต่ำกางขาอีกกางขาอีกกางอีกกางอีก
ช่วยหน่อยเจ้าบ่าวยึดตัวช่วยหน่อยอ่าเจ้าบ่าวยิ้มยังไง เออเจ้าบ่าวกอดเอวเจ้าบ่าวกอดเอวเจ้าบ่าวกอดเอว
มันต้องแบบนี้แหละเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะได้ไม่เขินแล้วก็จะทำตามได้

นะเหมือนเวลาถ่ายแบบถ่ายแฟชั่นเลยต้องมีคน

ยิ้มห่อไหล่กางขาค่ะกางขาย่ออีก

อย่าเลยค่ะแต่ว่าภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้
บ่าวสาวก็เอาล่ะได้อินเนอร์ไปเต็ม
แล้วก็มีคนเข้ามาชื่นชมนะคะมาพูดถึงกันมากมายเลย
ทั้งที่บอกเล่าท่าทางต่าง

แสงสีองค์ประกอบภาพเป๊ะอลังมากแม่

ห่อไหล่ย่อตัวลงมาเอาเจ้าบ่าวรองรับสักนิดนึง
ภาพสวยจริงองค์ประกอบภาพดีมาก
แล้วอารมณ์บ่าวสาวนี้ได้นะคะคุณผู้ชม
เอาล่ะเห็นขนาดนี้แล้วทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
บอกว่าตัวเขากับแฟนนุ่มอยู่ในอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมา การถ่ายพรีเวดดิ้งของแต่ละคู่ ครับ
ทีมงานต้องช่วยสร้างคอนเทนต์ให้กับเขามีบุคลิกของแต่ละคู่ซึ่ง
ไม่เหมือนกัน ทุกครั้งที่ถ่ายภาพคุณเฮงจะเป็นเหมือนผู้กำกับ
แล้วภาพออกมาเนี่ยดีแบบนี้ ดีจริง ภาพดี
เขาจะเป็นภาพที่อยู่กับเขาไปตลอดชีวิตนะ
ตอบรับผลตอบรับดีมากดีเกินคาด
ลูกค้าดูคลิปแล้วประทับใจ
งานเข้ามารัวจ้างงานแบบรัว
เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเลยก็ว่าได้
คือนอกจากชื่นชมคุณเฮงแล้วต้องชื่นชมช่างภาพด้วยนะ
ช่างภาพถ่ายสวย นี่นี่พี่ช่างภาพเนี่ยเออถ่ายดี

เท่าที่ดูเนี่ยใช้แสงธรรมชาติล้วนๆนะ แล้ว นั่นน่ะสิ
ถ่ายออกมาในองค์ประกอบภาพสวยจริงดีมาก
ถานที่ก็แบบบ้านทุ่งเลยอะดีอะ

ยิ้มห่อไหล่ นั่นๆอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละห่อไหล่ ไม่ไหวค่ะ